ที่ฉันชอบอันที่ส่งมาบอกว่าอยากให้มีการออกสลากทุกวันนะ

หลังจากคนที่ไม่เคยถูกนะแต่คนที่ไม่เคยถูกก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าเราก็จะพาไปร่วมยินดีกับคนที่ดวงดีดวงเห็งนะคะ
ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาประกาศไปแล้วผล
การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมา สิบหก มีนาคม
แน่นอนแหละคุณผู้ชมว่ามันก็ต้องมีผู้ที่ได้รับเงินรางวัล
รางวัลที่หนึ่งไปแล้วก็เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของประเทศไทยด้วย
แต่ว่าจะมีใครกันบ้างอยู่ที่ไหนกันบ้างไปดูกันค่ะ
ไปที่แรกเลยนะคะจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จังหวัดนี้เขาทำบุญมาด้วยอะไรนะแต่เขาถูกกันมาหลายงวดแล้วคุณ

ล่าสุดก็มีเศรษฐีคนใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพเมืองเขาแจ้งว่า
มีผู้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งเนี่ยค่ะ
ใบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมสองใบมาแจ้งความจำนงขอลงบันทึกประจำวันไว้ก็คือ

เขาทราบเพียงแต่ว่าเขาเป็นพนักงานสาวจากบริษัทแห่งหนึ่ง
ให้เห็นด้านหลังแบบนี้ที่ทำงานอยู่ในจังหวัดศรีสะเกดอายุสามสิบสองปี
คือเขาขออนุญาตนะไม่ออกสื่อนะคะโดยสาวผู้โชคดีท่านนี้เนี่ย
แสดงสลากที่ถูกรางวัลให้เราได้ดูแบบนี้คุณผู้ชมเท่านั้นก็คือ
หมายเลขเจ็ดสองสี่หกสองแปด สองใบเพื่อเป็นการยืนยันว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัลจริงๆนะคะ
แล้วก็ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดคนดวงดีดวงเฮงประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้เลยก็ว่าได้
ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเขาด้วยนะคะเห็นแล้วก็
อยากจะให้มันเกิดขึ้นกับเราบ้างสักครั้งในชีวิต นั่นสิ
ถ้าคนถูกนะจะเงียบเลยอะ

สุดยอดนะแหม่โชคดีจริงนะชาวศรีสะเกดเหลือดิฉันนี่แหละที่รออยู่
ไปดูอีกคนหนึ่งนะคะอยู่ประจวบคีรีขันถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบเป็นเงินสิบสองล้านเช่นเดียวกัน

นายสุวรรณอินเอี่ยมเป็นนุ่มชาวสวนที่มีอาชีพรับจ้างสอยมะพร้าวที่ประจวบจ้า
นี่พี่เขาบอกว่าที่มาก็คือนี่แหละทะเบียนรถนี่แหละ
ซื้อตามทะเบียนรถของตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะแต่ว่าพอไปหาซื้อเลขมันไม่ได้มีหกสองสองแปดเหมือนทะเบียนเป๊ะไง
ก็เลยตัดสองออกสักตัวหนึ่งเหลือหกสองแปดเอาไว้
ก็หยิบมาค่ะหวังว่าจะถูกสักสองตัวสามตัวก็ดีใจแล้ว

ปรากฏว่าตรวจดูปุ๊บถูกหกตัวเลยจ้า

แบบนี้ดีใจขนาดไหนไปฟังเสียงพี่เขาหน่อยค่ะ ได้ดูข่าวด้วยว่าได้
ที่เราพกไว้ ก็ ครับ ทำดีใจแล้วก็ดีใจครับ เออโยนโยนไม้ตะขอเลยป่ะ แล้วก็พอกลับมาถึง ครับ

คนที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัว
แล้วโด่งดังมากในโลกโซเชียล
เขาคนนี้เป็นใครเห็นหน้าเห็นตาคุ้นกันดี

นี่ อ้าวคุณครูมาอีกแล้วเหรอคุณครู
ความจริงก็คือความจริง
คุณครูปีชาไคร่ควรนะครับ

หลังจากที่งวดที่ผ่านมาล่าสุดได้
พูดถึงของรางวัลออกมาแล้วว่าเป็นเลขอะไร
นี่ก็โพสต์คู่กับทนายวรยุทธ์นะครับ

คุณครูเขาว่าอย่างนี้ชุดละสิบห้าใบรวมเป็นสามสิบใบ
ส่วนทนายวรยุทธ์เนี่ยข้างกันเขาก็ถูกด้วย
โอ้โหเลขชุดห้าใบเช่นกัน

รางวัลที่ถูกคือเลขท้ายสองตัว

สรุปแล้วครูปีชาถูกทั้งหมดสามสิบใบ
มูลค่าเงินรางวัลหกหมื่นบาท

แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าซื้อมาจากไหนอะไรยังไงไหม
ถึงว่าซื้อมากี่ใบทั้งหมดแล้วที่ซื้อมาในงวดที่แล้ว

แต่เลขนี้ที่ซื้อมา

แผงนี้ก็ไปเอามาจากแผงของเจ๊บ้าบิน

เอาไปซื้อมาแบบนี้ก็สุดท้ายถูกนะครับคุณผู้ชมครับ

เป็นภาพที่ถ่ายมาจริงใช่ไหม

ไม่ได้มาเป็นคงเป็นข่าวอะไรแบบนี้นานแล้วอยู่

ความจริงก็คือความจริง

กันให้เห็นจัดว่าถูกอีกแล้วนะจ๊ะ

แต่ครูปีชาซื้อเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ

จริงก็มีหลายคนแหละที่ถูกสองตัวสามตัวกันไป
แต่ว่าเห็นครูปีชาเป็นข่าวมา

ทำเป็นเล่นไปก็มีแฟนคลับด้วยนะ

สำหรับคนที่ดวงดีดวงเฮงในงวดที่ผ่านมานะคะ